ทีนี้คุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมคนนี้หน่อยค่ะ
ผู้ชายคนนี้ไม่แน่ใจเขาคิดว่าเท่หรือเปล่านะคะ
เขาพักอยู่หอพักประมาณชั้นสี่ชั้นห้าได้

เขาก็มัดผูกใส่ถุงนะ
แต่วิธีการคือไม่เดินลงมาทิ้งในถังขยะซึ่งอยู่ข้างถนนนะ
เขาทิ้งมาจากชั้นห้าเลยชั้นสี่เลย

โยนเลยเหรอ โอ้โห ใช่ จะโยนใส่ถังขยะแล้วลงหรือเปล่า

นั่นน่ะ ประเด็นคือทำไมไม่มัดปากถุง
แต่มันก็ไม่ควรโยนอยู่แล้วล่ะ
ตอนปุ้ยโปรยพี่นึกว่าแค่แบบว่าหย่อนลงมาถังขยะอยู่
แล้วข้างล่างตรงแบบหย่อนลงมาแบบนี้
ไม่ โอ้โหใจ

กลายเป็นว่าขยะปลิวออกจากถุงแบบนั้นเกลื่อนเลยนะคะ
คุณคิดว่าชาวเน็ตแล้วก็คนที่เล่นแอปพลิเคชันเขาจะว่าไง

คนด่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ

ความขี้เกียจและความพิเรนของบางคนเนี่ย

บางคนถึงขั้นว่าสาบแช่งก็มีนะคุณ